ไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อน
อดีตกุญสือของทีมชาติญี่ปุ่น

นายอดีศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
เปิดเผยว่ามิเกลโรดิโกโค้ชชาวสเปนวัย สี่สิบหก ปีนะครับ
ได้ตกลงร่วมงานกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
ที่เตรียมจะแข่งขันฟุตซอลชิงช้ำโลก สองพันสิบ
ที่ประเทศโคลัมเบียครับระหว่างวันที่ สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้
โดยจะรับงานต่อจากวิกเตอร์เฮอร์มันที่ตกลงเรื่องการต่อสัญญาไม่ได้ครับ
ซึ่งคาดว่ามิเกลคนนี้นะครับจะเดินทางมาถึงไทยในวันที่ สี่ กรกฎาคม
จากนั้นก็จะมีการรายงานตัว สามสิบหก นักฟุตซอลทีมชาติไทยในวันที่ ห้า กรกฎาคมทันทีนะครับ
เรื่องนี้ครับบิ๊กปอมกล่าวต่อว่าสาเหตุที่เลือกมิเกลนั้นเพราะว่า
เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์เคยคุมทีมในหลีกสเปนและอิตาลี
ในยุโรปถึงสิบสามปีนะครับ
และพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชีย สอง สมัยคือในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ ครับ
เชื่อว่ามิเกลนั้นจะสามารถยกระดับทีมชาติไทยได้
ซึ่งนักเตะและโค้ชในไทยนั้นก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ประโยชน์จากมิเกลครับ
เกลโรดริโก้เนี่ย ต้องพูดว่าถามว่ามิเกลโรดริโก้รู้จักทีมชาติไทยมากแค่ไหน
ผมคิดว่าเขารู้จักดีเป็นอย่างมาก รู้จักฟุตซอลในเอเชีย
เพราะว่าการที่เขาอยู่ญี่ปุ่นนะครับ
เคยเป็นอดีตผู้ฝึกสอนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ตั้งหลายปีนะฮะ
ก็ทำให้เขาคุ้นเคยแล้วก็เห็นทีมชาติไทยแล้วก็แข่งกับทีมชาติไทย
โดย การในลักษณะของผู้ฝึกสอนในลักษณะนี้เขาก็ต้อง สเกลทีมชาติไทยอย่างละเอียดนะนะ
แล้วเราก็เป็นทีม ที่ไม่เคยทีมไทยในสมัยที่ มิเกลโรดริโกอยู่กับญี่ปุ่นเนี่ย
ก็ไม่เคยชนะเขาเลยนะครับเขาชนะเราได้ทุกครั้ง